ครับเอาละครับมาดูข่าวนี้ผมเห็นบทข่าวแล้วผมยังตื่นเต้นเลย ยังไงคะ?
น้องมิ้น น้องมิ้นเนี่ย นะ เป็นนักเรียนชั้นม หก ครับคุณผู้ชมครับ เธอทำคลอดสาวท้องแก่ ท้องแก่ขนาดไหนน้ำเดินแล้วอะ อ๋ อ ครับ
ขอโทษนะครับหัวเด็กเนี่ยโผล่ออกมาแล้วนะครับเธอทำคลอดได้สำเร็จครับคุณผู้ชมครับ ฮะ เก่งจังเลยอะ มีลูกกี่คนแล้ว มีลูกสามคนอะ สามคน คนนี้คนที่สี่เหรอ หนูว่าเอาหัวนี้ได้ไหมอะ
ดูเวลาดิคลอดกี่โมง สี่โมงเท่าไหร่ ไปเฉย
ผมก็มานี่ก็เปลี่ยน

ก่อนจะไปชื่นชมน้องมิ้นกันต่อดีใจกับคุณแม่ก่อนลูกคนที่สี่แล้ว
อ่าเป็นลูกชายคือลูกเยอะแล้วคลอดง่ายไหม อ่านะฮะคลอดง่ายนะฮะ คลอดง่ายค่ะ
ถือเป็นเหตุการณ์สุดระทึกนะครับเมื่อนักเรียนชั้นมหก
เป็นอาสากู้ภัยสวมถุงมือลงมาช่วยทำคลอดหญิงท้องแก่ที่เจ็บท้องอยู่กลางถนน
ระหว่างไปโรงพยาบาลไปไม่ทันแล้วหัวเด็กโผล่ออกมาพ้นผ้าถุงแล้วล่ะครับ
จนเด็กเนี่ยคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยครับจากนั้นก็นำตัวแม่กับเด็กเนี่ย
ส่งไปที่โรงพยาบาลต่อหลายคนนะครับอยากรู้จักน้องกู้ภัยจิตอาสาที่มาช่วยทำคลอด
น้องมิ้นครับจำชื่อเธอไว้ให้ดี นางสาวบรรณพรคำโสภาเธอเป็นนักเรียนชั้นม หก
โรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก น้องมิ้นเล่าแบบนี้บอกว่าเธอชอบช่วยเหลือผู้อื่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ
จึงสมัครเป็นทีมกู้ภัยทำงานช่วยเหลือสังคมมาสามปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
และที่สำคัญเธอเคยไปอบรมหลักสูตรบริการการแพทย์ฉุกเฉินจึงรู้วิธีทำคลอด
ตอนเกิดเหตุเป็นเวลาหลังเลิกเรียนครับเธอกำลังกลับบ้านเห็นคุณเอ๊ะมุงดูอะไรนะ
คนมุงดูอะไรนะเข้าไปดูเห็นคนเจ็บท้องคลอดครับ
หัวเด็กโผล่ออกมาแล้วอย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้นก็เลยรีบวิ่งไปเอาอุปกรณ์ทำคลอดในรถกู้ภัยมาช่วย
ตื่นเต้นมากทำไมจะไม่ตื่นเต้นล่ะครับ นี่เป็นครั้งแรกของเธอที่ทำคลอดฮะ
โอ้ ตื่นเต้นครับแต่ว่าทำได้ดีดูแล้วมีความชำนาญทีเดียวนะครับ
บอกว่าต้องใช้สมาธิอย่างสูงกระทั่งทำคลอดสำเร็จนะครับ
ปลอดภัยทั้งแม่ลูกนะครับโอ้โหปรบมือให้จริงฮะน้องมิ้นครับ
เก่งมากเลยค่ะ สุดยอดมาก